ช่วงนี้มาตรวจสอบข่าวกีฬากันบ้างเรื่องรอบขอบสนามครับ

เราไปดูเรื่องราวผมเรียงข่าวผิดเลยนะ

วันนี้ก็จะได้ติดตามการถ่ายเท้าสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีก่อน
สำหรับเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติชุดใหญ่

หนึ่งคนป่วยอีกหนึ่งคนก็ภรรยาอยู่ที่ไทยคนเดียว
แล้วก็กำลังจะคลอดบุตรเข้ามาดูแลสักหน่อยหนึ่งนะครับ

สำหรับบรรยากาศในการ
วยพรวันเกิดล่วงหน้าให้กับชนะทิพย์สงกระสินที่เกิดวันนี้ด้วย
แล้วต้องกลับมาที่ไทยนะครับซึ่งก็กลับมาเรียบร้อยแล้ว

ตอนแรกบอกป่วยนิดหน่อยทีนี้ไม่ไหวแล้ว
ก็อาการไม่ดีขึ้นหลังจากการซ้อมในช่วงวันสองวันแรกนะครับ
เอามึงก่อนนะ อยู่ด้วยกันก็ เฮ้ย โอเค

เมื่อสักครู่นะครับภาพที่เราเห็นก็คือไปนอน

ซึ่งเรื่องของการถอนตัวก่อนนี้พูดถึงกรณีของชนะทิพย์ก็

ก็กลับมาเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ

ไม่ได้คุ้นเคยสถานที่ก็ต้องมาช่วยในการดูแลหน่อย

เจอกับทางเคนย่านะครับก็จะเดินทางมาสมทบกับทีม
คือเตะที่ไทยอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปซ้อมอีกทีหนึ่งวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับ
ซึ่งเจก็ต้องชี้แจงหน่อยนะครับว่าคือป่วยจริง
ป่วยจนมันลงไม่ได้คือแดดมันแรงด้วย
การซ้อมก่อนหน้าที่จะถึงวันแข่งถ้าเกิดพักเลยเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ลง
แต่ว่าทางทีมชาติก็อยากให้พักรักษาตัวเพราะว่าเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ยคือก็ลำบากพอสมควร
ถึงแม้จะนั่งเครื่องแต่ว่าแข่งเสร็จเหนื่อยเดินทางกลับมาเลยนะครับ
แล้วก็มาป่วยซะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับไปต้องรับใช้สโมสรในช่วงโค้งสุดท้ายด้วย
ของการลุ้นหนีตกชั้นนะครับก็อยากให้เซฟแรงไว้ด้วย
เกมนี้ก็จะมีโอกาสได้ลองผู้เล่นคนอื่นไปคือชนะทิพย์ไม่ต้องได้ทดสอบแล้ว
ผมว่าตอนนี้ก็ดีที่สุดในไทยแล้วสำหรับตำแหน่งตัวลุกนะครับ
ส่วนการเดินทางมาของเมียนมาเลยมีประเด็นครับเพราะว่าก่อนอันนี้เราเคยนำเสนอข่าวว่านะครับว่า
เคยไปเมียนมาสามครั้งเนี่ยก็มีป่วยนะครับป่วย
แล้วก็สองครั้งแรกเนี่ยนะครับป่วยในการพรีซีซั่นกับทางบีซีเทโร
ครั้งที่สามสมัยไปทีมชาติเล่นสี่เกม
ที่เมียนมาเป็นเจ้าภาพก็สุดท้ายนักแข้งหักเลยต้องพักยาวสามเดือน
ซึ่งทันทีครับที่ถึงโรงพยาบาลนะครับกลับมาที่ไทยปั๊บเนี่ย
เมพิชนาธิ์ครับแฟนสาวก็มีการโพสต์ภาพนอนซบที่โซฟาของโรงพยาบาล
มีแคปชั่นเดี๋ยวคุณสุสดาอ่านดีกว่า แคปชั่นว่าอะไร
หวานมากถ้าผู้หญิงเนี่ยลองเอาอ่านให้คุณเป็นคุณเมพิชชนาธินิดหนึ่ง
สุขสันต์วันเกิดนะเบบีหายไวๆนะ รักรักป่วยหนักต้องแอดมิดห้องเต็มก็นอนมันตรงนี้แหละ
อย่างน้อยวันเกิดปีนี้เราก็ได้อยู่ด้วยกัน
หวานพอไหม ได้ไหม น่ายิ้ม ยิ้ม เสียงแบ๊วมากค่ะ อ่าข้างในสตูว่าไงครับ เหมือนเหมือน
นางเอกลิเก เสียงสอง เสียงได้เสียงได้แต่หน้าเออเสียงสองอันนี้เสียงสามเสียงสามเสียงได้แต่หน้าไม่ได้ อ่ายังไงก็มาฉลองวันเกิดด้วยกันซึ่งมันก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะครับครับ
ถ้าเกิดไม่ติดในการเตะฟุตบอลในช่วงเวลานั้นก็ไม่ค่อยได้อยู่กับแฟนอยู่แล้ว

ใช่ครับส่วนทีมไทยการลงซ้อมนะครับ
ถึงแม้ไม่มีเจกับเดอร์ทอมเบียก็มีผู้เล่นเพียงพอที่จะทดสอบใช้อยู่แล้ว
รายวัชก็บอกว่าอยากให้ผลการแข่งขันออกมาตามต้องการ
แล้วก็ได้เห็นศักยภาพของผู้เล่นด้วยเพราะว่าหนึ่งคนนะครับที่หลายคน
อยากให้ลงคือเอาไปก็อยากให้ใช้ก็คือสมมุติจดจำ
หน้าของทางกระบี่นะครับก็เปิดเผยเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเขา
ก่อนเกมสำคัญเกมแรกในนามทีมชาตินะครับถ้าเขาได้ลงนะครับ
เพราะว่าหลายคนทราบว่าเขาจะเป็นเด็กกำพร้าแต่ว่าจริงแล้วในตอนนี้
คุณพ่อกลับมาอยู่ด้วยแล้วนะครับก่อนหน้านี้คือคุณพ่อกับคุณแม่
เนี่ยก็คือเลิกรากันไปแล้วคุณแม่ก็เสียชีวิตตอนที่
บอยหรือว่าสุพธเนี่ยอายุแปดขวบจากนั้นคุณพ่อก็ไปบวช
แล้วก็เจ้าตัวก็ต้องไปอยู่กับลุงกับป้าที่ขอนแก่นจริงเขาเกิดที่
กาญจนบุรีนะครับแล้วเขาบอกว่าวันนี้แม่คงจะดีใจ
แม้จะจากไปแล้วแต่ว่าคงจะได้เห็นว่าเขามา
การจุดนี้คงจะรับรู้ได้แล้วก็ทุกคนนะครับ
เขาก็เป็นพ่อที่สมบูรณ์ในตอนนี้แล้วมีลูกแล้วนะครับ

กับสิ่งที่เราทำอยู่นะครับก็หวังหวังว่าท่านคงจะยิ้มอยู่ข้างบนครับ ก็ให้โอกาสสัมภาษณ์นะครับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
หลังจากที่ซ้อมเสร็จดูตัวจริงกันหน่อยครับ สี่ สอง

แต่ว่าอาจจะไม่หนีจากนี้สักกี่ตำแหน่งแล้วครับ
ผู้สาประตูเป็นกวินแบ็คซ้ายพีรพัฒน์แบ็คขวาอดิศรนะครับ
แล้วก็เซ็นเตอร์ฮาร์ฟพันศากับทางเฉลิมพงศ์
กลางรับมีธิริพันธ์นะครับจับคู่กับปกกล้าวันนัน
กลางลุกมีบดินผาลาธิรทรบุญมาทันและมงคลทศกรัย
ส่วนหน้าเป้าเป็นธีรสินแดงดาครับ
ย้ำอีกครั้งโปรแกรมในการถ่ายทอดสดนะครับ
ตลอดทั้งเดือนตุลาคมของทีมชาติ

เจอกับทางเมียนมาเข้าสัญญาณเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
เริ่มแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาก็เปิดหน้าจอ
รอกันได้จากนั้นนะครับไทยเดินทางกลับมา
แล้วก็จะแข่งขันเวลาสิบหกนาฬิกาหรือสี่โมงเย็นจากนั้น